ส่วนเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมที่จะให้ดูเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ทะเลาะกันในร้านเหล้า
แล้วพอทะเลาะกันเสร็จแล้วมีการคว่างแก้วใช่ไหมเท่านั้นไม่พอปืนมาด้วยค่ะ
เอาปืนเนี่ยยิงขึ้นฟ้าแล้วยิงไปที่ประตูหนีไฟ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาไม่สนเลยนะว่าจะโดนใครบ้างเดี๋ยวดูจังหวะตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ

แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจสพชัยปราการไปตรวจสอบนะ
จุดตรงนี้คือสถานบันเทิงช่วงนั้นน่ะร้านปิดให้บริการแล้วแต่
แน่นอนค่ะพอปิดปั๊บน่ะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบไล่ทางลูกค้าออกหมดนะ
ให้นั่งต่อ ก็ยังมีนั่งต่อมีเหลืออยู่บางส่วนนะคะ
กลุ่มผู้ใช้บริการเนี่ยเขาที่เหลืออยู่เนี่ยนะ
เกิดการทะเลาะกันขึ้นครับแล้วเมื่อวานเนี้ยตอนบ่ายอะ
ทางกำนันตำบลศรีดงเย็นพาคนที่ยิงน่ะยิงปืนขึ้นฝ้านัดนึงใช่ไหม
ยิงที่ประตูหนีไฟอีกสองนัดพาตัวคนยิงเนี่ยเข้ามอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ยิงเลย
เป็นปืนเก้ามมค่ะครับคนที่ยิงเนี่ยชื่อว่านายอดีศรอยู่สิริหรือว่าในติ่ม
อายุสามสิบแปดปีนะคะซึ่งตอนที่ นำตัวไปมอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะ
ผู้สื่อข่าวพยายามขอสัมภาษณ์นะ แต่ว่าในติมเนี่ยเขามีอาการแบบฮึดฮัดฉุนเฉียว อ่า
เหมือนกับไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะคะ ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหาย
หนึ่งในนั้นเนี่ยขอเรียกว่าในเป็ดละกันค่ะในเป็ดเขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ผมเห็นว่ามีการทะเลาะกันแล้วผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดแรก
หลังจากนั้นผมก็ถามเฮ้ยใครยิงอะยิงกันทำไมอะหลังจากนั้นมีเสียงของผู้หญิงคนนึง
อยู่ในที่เกิดเหตุล่ะค่ะถามเป็ดกลับมาบอกว่านี่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้ เดี๋ยวลองฟังในเป็ดเขาเล่าหน่อยค่ะ ครับ
ตอนชุลมุนกันนะครับตอนที่พี่เขาตบตบผมเสร็จครับครับทางฝั่งผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจ
เพราะว่าพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วพี่เขามาตบครับไม่พอใจ
แล้วก็สุดท้ายมาพี่คนที่ยิงนัดแรกนะครับเขาก็ยิงยิงอีกสองนัด ยิงระดับระดับหัวนะครับประมาณนะครับ
แต่ไม่ได้โดน ไม่ไม่ไม่โดนใครครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
จากเจ้าของร้านแล้วก็ตรวจสอบจากพนักงานด้วย
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นมันเกิดหลังจากที่ร้านปิดให้บริการแล้ว
ทีนี้พอช่วงใกล้ตีหนึ่งประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบอะค่ะ
ตอนนั้นน่ะฝั่งตัวในติมผู้ก่อเหตุ
แล้วก็คู่กรณีเหมือนกับกระทบกระทั่งกัน
บานปลายจนถึงเอาปืนมายิงอะค่ะ
ซึ่งเขายิงขึ้นเพดานนัดหนึ่ง
ยิงที่ประตูหนีไฟสองนัด
คือเหมือนกับจังหวะนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจใครหรอกนะ
แล้วถามว่าเหตุการณ์นี้มีใครเจ็บมีใครตายไหม
ไม่นะถือว่ายังโชคดีที่กระสุนทั้งสามนัดนั้นไม่โดนใคร
ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายติมหรือว่านายอดีศรเนี่ยนะคะ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนสาธารณะในที่สาธารณะด้วย
ส่วนอาวุธปืนนะคะปืนเก้ามมเนี่ยปืนนี้เขาตรวจสอบแล้ว
เป็นปืนที่มีใบอนุญาต